บันเทิงไทยรัฐเรามีพลอยมีพี่แจ๊คมีเชอรี่

เรือนขวัญเขาหายไปไหนไม่รู้แต่

ที่แน่เขาบอกว่าเอาความแซ่บมาฝากเพื่อน
เขาไปจกส้มตำจับไมค์ร้องเพลงกันด้วย

เคยเครียดถึงขั้นคิดฆ่าตัวตายด้วย
จะเป็นยังไงไปติดตามกับคุณเรือนขวัญขุนวงค่ะ

เปลี่ยนจากส้มตำข้างเถียงนา
มาอยู่ใจกลางห้างบ้าง
วันนี้ค่ะมาบุกร้านของนักร้องสาวลูกทุ่งชื่อดัง

แต่หนูกล้าบอกอาย
จะเป็นอะไรจะบอกให้อายรับรู้
อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครู
อยากเป็นแฟนอาย

ขอต้อนรับเอิ้นขวัญจ้า
อันนี้เดี๋ยวของทำมาหากิน

เต้นซะเยอะเลยเมื่อกี้ โอ้โห เหนื่อยเลย ควงเป็นแฟนเลย
จากเมื่อกี้พอจะเป็นนักร้องบ้างได้ไหมจ๊ะบอกกล่าว
โหเหนื่อยเลยจ้า

เออก็เหมือนว่าเป็นอีกอาชีพเสริมอาชีพหนึ่ง
เราก็สนุกด้วยได้เจอเพื่อนแฟนด้วยอะไรอย่างนี้

ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่แบบหารายได้คุณแม่ค่ะ
ฉันปีกมาลงให้น่ะค่ะคุณแม่

ยังจะมีดราม่าว่าเธอตกอับละสิ
ซึ่งสาวเอิ้นขวัญขอชัดใส่คอมเมนต์ดังกล่าว

ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วยังเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้เธอมีรายได้เข้ามาเลี้ยงครอบครัวอีกด้วย
ที่สำคัญก่อนจะมาเป็นลูกทุ่งสาวเธอเคยเป็นลูกแม่ค้ามาก่อนจ้า
เพราะฉะนั้นใครจะคอมเมนต์วิจารณ์อะไรเธอไม่ขอเก็บมาคิดให้ตัวเองไม่สบายใจ
และการมาเป็นแม่ค้านี้ยังเป็นสิ่งที่เธอทำแล้วสนุกมีความสุข
ได้เจอกับแฟนคลับตลอดเวลาอีกด้วย
และเมื่อเรือนขวัญบุกมาถึงร้านขนาดนี้
แน่นอนต้องไม่พลาดให้ลูกทุ่งสาวเอิ้นขวัญโชว์สกิลตำส้มตำ
เมนูเด็ดเมนูดังประจำร้านกันสักหน่อย
กับเมนูที่มีชื่อว่า

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขออีกรอบ

เป็นของดีเมืองสกลเขาจะเหมือนถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่ง

มาชิมเมนูกันดูเป็นคนสนุกสนานมากเลยพี่อยากรู้จริงๆชีวิตคนเรามันต้องมีเศร้าบ้างนะ
เคยจะฆ่าตัวตายใครจะไปรู้ มันจะเป็น feel แบบว่าน้อยๆในในในช่วงที่แบบผ่านมาคือหนูเชื่อว่าแบบหลายคนแบบก็ก็หนัก
ท่ากับห่วง แปลเป็นไทยว่า
แปลว่าแบบเธอทิ้งฉันไปทิ้งกันไปแล้วเลิกกันไปแล้ว

พูดถึงเพลงใหม่แล้ว อยากได้ยินสักนิดหนึ่งได้ไหม? ค่ะ
สักนิดหนึ่ง คันบอกว่าอยู่บ่ได้สิบ่ไปแม่นบ่สิเลิกกับเขาบ่คันบ่
กว่าน้องสิตายคันเลิกบ่ได้คันถามแล้วก็ไป สิมาเว้าใส่
เฮ็ดหยังต่อ โอ ย ฉันขนลุก ประมาณ นี้

และเป็นแม่ค้าส้มตำที่แซ่บที่สุดเลยนะคะ

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ